แล้วก็ไม่ทรยศคนดูนะครับ แล้วก็ พ่อก็จะบอกตลอดว่าถึงไม่ขำกากไม่เฮฮาเต็มที่แต่ให้ดูเพลิน
เป็นตลกคณะคณะเดียวนะครับ ที่จะไม่ไม่เล่นไม่เล่นมุกลอยเป็นเล่นเป็นชุด ชวนชื่นเขาถนัดเล่นเล่นชุด ในในในในยุคของของชวนชื่นทั้งหมดนะครับ
ส่วนตัวผมแล้วก็สนิทมากๆกับพี่ดมผมก็จะเรียกพี่ดมตลอด เราเรียกพี่ดมกันครับ
พ่อไม่ให้เรียกพ่อให้เรียกเรียกพี่ดม พี่ดม
ซึ่งหนังแต่ละเรื่องทุกเรื่องก็เล่นกับผมมาเกือบแทบจะทุกเรื่อง เรื่องล่าสุดนี้ก็คือขุนบรรลือเนี่ยก็ที่จริงก็มีมี
ที่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ โทรหา
ผมรู้สึกว่า พ่อดมหรือพี่ดมเนี่ย
เป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนพ่อเหมือนทุกๆอย่า
พวกเราก็เป็นคนสนุกเฮฮาพูด
ต้องมาหรอกก็ยังอำอยู่เลย
มาอีกทีหนึ่งมาอัดกับพี่เทพพี่เทพก็บอกว่า หม่ำ

เราก็ถามว่าถามตลอดว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนก็บอกว่ายังโอเคยังโอเคเราก็ไม่คิด
พอเมื่อวานผมก็ทำงานเพลินไปเห็นแบบเห็นในโซเชียลว่า

เวลาเลย ก็ก็โทร ทีแรกนึกว่ามีมีการอำกันเล่น
เมื่อกี้เขาไปรดน้ำศพก็เป็นคนติดตลกอะ

แต่ผมเอง ผม ก็พ่อสั่งไว้

เสื้อยังบอกให้ใส่ พี่ สีชมพูเราไปลื้อหากันจน ก็ แต่ที่ สีชมพูเลยเออ
ก็เราก็ต้องเห็นใจนะครับเพราะว่าพ่อสั่งมาไง

ใช่ มีใครตายครั้งสองไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย

อยากให้ทุกคนสนุกรื่นเริง

มานี่ นี่มึงดูนี่
ถ้าส่งไลน์สวัสดีวันพุธวันจันทร์แกไม่

คุยก่อนตั้งเห็นว่าตั้งใจกับน่าจะเป็น

นี่ผมเป็นเจ้าภาพนี่แก๊งสามชาติเป็นเจ้าภาพ แต่ก็สองคน

พรุ่งนี้ แต่ว่าแต่ว่าหนุ่งหนุ่งหาเจอหาเจอตัวแล้วตอนนี้กำลังหา พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผม เท่งยังไงเท่งยังไง

สามคนหม่ำเท่งโหน่งแต่แต่ที่โหน่งเจอแล้ว แล้วก็ใครที่เจอเท่งบอกบอกเขาด้วยพวกนี้เขาเป็นเจ้าภาพด้วยนะ ฝากฝากบอกด้วย เออแบบเท่
ก็มีงานสามวันนี่ใช่ไหมมียี่
มีไปถึง นู่นแหละเรา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเลยล่ะ

วันแรกมีลิเกแล้ววันสุดท้ายจะเป็นวันตลกฮะแต่ในระหว่าง
ในระหว่างที่สวดศพเนี่ยหลังจากสวดศพแล้วก็จะมีการแสดงพ่อไม่ให้โศกเศร้า
แต่เราก็ต้อง ทำใจให้สบายสบายครับ ทำใจให้แบบ
ไม่มีอะไรนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณสื่อทุกทุกทุกแขนงเลย
อ่าชาวตลกวันนี้พวกเราทราบ ครับ